เรื่องราวของยอดนักชกในปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับเขานั้นได้ชกต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับได้รับชัยชนะและถ้วยพระราชทาน
นี่ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของยอดนักชกที่ชื่อว่าเขียวหวานยนตรกิจ
รวมถึงแนวทางการดำเนินชีวิตตามพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามได้จากรายงานครับ
นี่คือคติประจำใจของพันเอกบุญส่งเกิดมณีอดีตนักมวยไทยผู้เลื่องชื่อ

เป็นกรรมการที่ตัดสินได้อย่างเที่ยงตรงและเป็นธรรมจนได้รับฉายากรรมการเป่าบุญจิ้น
ณที่แห่งนี้สนามมวยราชดำเนิน พันเอกบุญส่งเกิดมณี หรือเขียวหวานยนตรกิจ
ได้เล่าถึงที่มาของคติประจำใจกับการชกเมื่อ ห้าสิบห้า ปีก่อน
ซึ่งเป็นการชกต่อหน้าพระพักษ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็เกิดความตื่นเต้นแล้วก็ คือกลัวว่าเราจะทำให้พระองค์ท่านผิดหวัง นะครับ ครับ
ก็ยกมือขึ้นท่วมหัวขอพระบารมีของพระองค์ท่านได้โปรดประทานพร
แล้วก็คุ้มครองป้องกันให้ผมเนี่ยได้รับชนะในครั้งนี้
แม้จะตื่นเต้นและกดดันแต่ยอดนักชกชายาสายฟ้าฟาด
ปล่อยหมัดซ้ายหนักๆไล่ต้อนแชมป์เกาหลีจนมีแผลฉกรรจ์ที่คิ้วขวา
และได้รับถ้วยพระราชทานจากพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่วันนั้นถ้วยพระราชทานใบนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจให้เขา
ยึดมั่นในความดีมีศิลธรรมซึ่งรวมถึงการรับหน้าที่เป็นกรรมการในสนามมวย
จนได้รับฉายาว่ากรรมการเป่าบุญจิ้น
คือหลังจากที่ผมเลิกชกมวยแล้วเนี่ยก็มาเป็นผู้ตัดสินของสนามมวยเวทีลุมพินี
แล้วก็นึกถึงพระองค์ท่านว่าท่านพระองค์ท่านปฏิบัติตัวยังไง ครับ
แล้วก็นำหลักปฏิบัติของพระองค์ท่านนั้นมาใช้กับการเป็นผู้ตัดสิน
ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณธรรม
สอง เงินเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญแต่ไม่ใช่ที่สุด
ชื่อเสียงเกียรติยศความดีความถูกต้องนั้นสำคัญกว่าเงิน
ผมก็นำ นำหลักปฏิบัติของพระองค์ท่านมาใช้
แล้วก็จนได้รับ ยอมรับเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวงการมวยตลอดมาครับ
แม้วันนี้พันเอกบุญส่งหรือเขียวหวานยนตรกิจ
จะมีอายุมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ก็ยังทำงานกับวงการมวยอยู่
ด้วยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และพร้อมจะทำความดีถวายแด่พระองค์ท่านตลอดไป

มงคล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน